คุณผู้ชมคะถ้าใครไปส่องในไอจีของนางนะคะ

ซิกแพคแน่นไม่เท่าไหร่ขายของแน่นไม่เท่าไหร่นี่ อุ้ย

จริงนะคะล่าสุดไปกินข้าวแก๊งแม่อ้ำ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะผ่านทางปุ๊กลุ๊กหรือเปล่า

หรือว่ามีความสัมพันธ์เกินเลยกว่าพี่น้อง
ไปฟังกันดีกว่าค่ะปุ๊กลุ๊กกับไม้พัทรเดช

จริงไปเป็นกลุ่มเราก็ไปกันอยู่แล้วปกติครับ
ก็นัดกันมีพี่อ้ำพี่ชาย

ก็เห็นเห็นมีพี่อ๋อมอักภัณฑ์ไปแซวครับ
อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราแอบมีรูปคู่แต่เราไม่ลงครับ

เพื่อนสนิทเป็นเพื่อนผู้หญิงที่สนิทที่สุดในตอนนี้
กับคนอื่นก็สนิทนะนักแสดงผู้หญิง
แต่ว่าบังเอิญว่าปุ๊กเขาอยู่ในกลุ่มด้วยกันพอดี
ก็เลยมีโอกาสได้เจอกันเท่านั้นเองครับ
ไม่รู้จะยังไงนะคุณผู้ชมค่ะเขาไปด้วยกันตลอด
แต่ว่าก็ตามเขาแล้วค่ะ เพื่อนที่สนิทสุด แต่คู่นี้
ใช่ตอนเล่นละครปัวมากนะคะ